ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะพูดถึงกันมาตั้งแต่เช้าทั้งวันนะคะทีมข่าวของเราไปตามเรื่องให้ว่าตกลงแล้วที่มาที่ไปสาเหตุมันคืออะไร
แล้วคนที่อยู่ในรถคันข้างหลังเป็นผู้ชายใส่ชุดเป็นข้าราชการตรวจสอบแล้วเป็นทหาร

คือคิดว่าไม่มีใครเห็นแต่มีเนี่ยรถคันนี้เขาถ่ายไว้ได้ใช่

ถอยไปพุ่งไปข้างหน้ารถติดอยู่ข้างหน้าหนีไปไหนไม่ได้คนในรถ
ผู้หญิงต้องห้ามอะผู้หญิงต้องช่วยห้ามเอาไว้ไม่งั้นโอ้โหเนี่ย
คือก็คงจะไม่อยากให้ผู้ชายไปเผชิญหน้ากับผู้ชายหรือยังไงก็
แต่ผู้ชายก็คงไม่ไหวลงมาด้วยดีกว่าเนี่ยแต่ก็ถึงขั้นไปทุบกระจกรถเขา
ไอ้คันที่มาถีบเขาก่อนเนี่ยจนแตกอะ กระจกข้างคนขับแตกค่ะ
คือถ้าคิดอีกมุมหนึ่งนะ สมมุตินะว่าผู้ชายที่มากระโดดถีบแล้วพยายามหนีเนี่ย
เกิดเป็นช่วงคลั่งเครื่องแล้วมีปงมีปืนมีมีดขึ้นมานี่มันหูมันจะไปกันใหญ่นะ
เนอะมันน่ากลัวนะบนท้องถนนเนี่ยดูสิถ้าใจร้อนกันแบบนี้นะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบนถนนพุทธมนตรสายสามแขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพนะคะ
ทีนี้ก็อยากรู้ว่าที่มาที่ไปก่อนเกิดเหตุการณ์นี้มันคืออะไร
ทีนี้ค่ะพอมีคลิปนี้เผยแพร่ไปในโลกโซเชียลนะคะมีคนเผยแพร่คลิปอีกคลิปหนึ่ง

เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถอีกคันหนึ่งเขาขับตามรถสองคันนี้มา

เนี่ยค่ะจนนำมาซึ่งอีกคลิปหนึ่งไปติดไฟแดงไง

ก็เห็นว่าขับกันเร็วคือจี้กันมาตลอดทางอย่างนี้นะคะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือแม่คือถ้าเป็นคนทั่วไปมันก็เอาแล้วนะมันก็อารมณ์ร้อนมันก็เกิดขึ้นบ่อย

ใช่เพราะตรวจสอบแล้วเป็นทหารเรือจริง

เป็นพื้นที่ของสนสารแดงนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าก็เลยต้องเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาคุยกันล่ะค่ะมาเจรจากันล่ะค่ะ
แต่ก่อนที่จะฟังคำตอบจากทั้งสองฝ่ายนะคะว่าจริงแล้วเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุก่อนนะคะ

นางนาดำสำอางเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าเมื่อช่วงเช้าขายของอยู่ก็เห็นรถทั้งคู่อะขับจี้กันมา
จี้บีบแรยาวตั้งแต่ช่วงทางลงสะพานข้ามคลองเสียงดังไปทั่ว
แล้วก็มาเกิดเหตุทะเลาะกันตามคลิปล่ะค่ะ
จนตำรวจที่ควบคุมสัญญาณไฟอยู่แยกข้างหน้า ต้องเข้ามาห้ามอะต้องเข้ามาแยกทั้งคู่อะค่ะ
ลงมาจากสะพานอะลงจากสะพานประมาณสัก ไม่ถึงร้อยเมตรมั้งเออประมาณนั้นมันก็บีบแก
เรื่อยมาบีบมาถึงตรงนู้นก็ติดไฟแดง ตลอดเส้นทางนี้บีบมาตลอด อืมอืมอืมบีบ
แฟนยาวยาวอะเออแล้วมันก็ติดไฟแดงพอติดไฟแดงมันก็จี้ตูด
คันนั้นอะคันผู้หญิงขับอะเออแล้วเสร็จแล้วก็ผู้ชายมันก็เปิดประตู
เรียกทั้งคู่มาเจรจากันนะคะแล้วก็ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นก็ระงับเหตุในเบื้องต้น
ทราบแล้วว่าฝ่ายหญิงคือใครตามคลิปนี้นะคะ
ฝ่ายหญิงคือนางสาวสุนารีอินดิบอายุสามสิบสองปีเป็นช่างเสริมสวยค่ะ
เบื้องต้นก็ไปให้ปากคำที่สนสารแดงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอตัวไปทำธุระที่จังหวัดราชบุรี
เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งช่วงบ่ายไปตอนเช้าก่อนทำธุระก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกรอบ
ส่วนผู้ชายที่ไปถีบรถเขาเนี่ยนะคะเป็นทหารเรือนะคะมียศเรือตรี
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใส่ชุดข้าราชการไปค่ะ
เปลี่ยนชุดลำลองไปแล้วก็หลบสื่อ ไม่ให้สัมภาษณ์ด้วย
ทีนี้ค่ะตัวฝ่ายผู้หญิงนะคะนางสาวสุนาวรีเขากลับไปอีกรอบจริง
ประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง ไปพบกับตำรวจอีกครั้งเธอบอกแบบนี้ค่ะ ครับ
เธอไม่ได้ไปขับรถปาดหน้าอะไรเลยนะขณะเกิดเหตุเนี่ย
ทหารเรือคนนี้พยายามจะขับรถจี้ท้ายแล้วก็บีบแร่ใส่ตลอดทาง
จากนั้นก็ตะโกนต่อว่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ดพิงไปถึงบุพการีด้วยซ้ำแล้วก็บอกว่า
ทำไมเอาสติ๊กเกอร์ปิดป้ายทะเบียนรถ
ครับคือเธอบอกว่าเธอไม่ถูกฉลกกับเลขหนึ่งกับเลขห้า
ก็เลยเอาแผ่นทองคำเปลวไปติดทับตัวเลขหนึ่ง
และเลขห้าที่ป้ายทะเบียนแบบนี้ค่ะ
อ่าไหนไหนลองหยุดดูหน่อยสิอ่ามันป้ายมันสะท้อนหน่อย
แต่เธอบอกว่าคือติดไว้นานแล้ว
มันจะมีหนึ่งแล้วก็กไก่ยอหญิงใช่ไหม

ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่ถูกฉลกกับหนึ่งกับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งข้างหน้าเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยนะ
ใช่หนึ่งท้ายก็แทบมองไม่เห็น
ก็ไม่เห็นแต่มันไม่ได้เป็นสีทอง

เพราะว่าทองเนี่ยไปติดไว้นานแล้วทองมันหลุด

คือเธอเอาสติ๊กเกอร์ไปปิด

นี่ไงนี่ไงเห็นไหมนี่ขาวเลยเนี่ย

ก็เธอไม่ถูกฉลกไงเลขไม่มงคลไง

จากอายการอะไรแบบนี้ คุยกันก่อนเหรอก่อนเขาจะถีบ
ไม่ก็ติดไฟแดงอยู่ใช่ไหมก็เลยถามว่าพี่มีอะไรคะถามอย่างนี้
ป้ายทะเบียนมึงอะ สั่งสอนเหรอใครให้เอาแผ่นสติกเกอร์แปะ
บอกเอ้าทำไมพูดจาแบบนี้จนไฟเขียวเราก็เลี้ยวขวาถูกไหม
แล้วเขาก็ลากยางมาประมาณสองกิโลพอลากยางมาปุ๊บติดไฟแดงอีกที่หนึ่ง
ก็ยังไม่หยุดอ่าโอเคแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไร
ไม่อยากมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจนเปิดประตูรถมาถีบรถเราอืม
เท่านั้นแหละ อารมณ์มาเลย แล้วอย่างมือเรานี่เราเป็นคนทุบ
ไม่เป็นไรค่ะเป็นแค่แผลนิดหน่อยแต่คือปิดไว้ เราเป็นคนทุบเองเลยหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ ที่แตกก็เพราะว่าพี่ เราได้มีการทำร้ายร่างกายกันไหมคะ?
มีคนห้ามไม่งั้นเขาก็น่าจะไม่เหลือ เข้าไปเขาพูดยังไงกับเรา
เขาก็ขยับไปแบบบอกฝั่งคนนั่งเลย เขาด่าเราไหม มึงมึงเมายาเหรอ
มึงจะทำร้ายร่างกายกูเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วคนดึงก็ดึงออกมาอะไรอย่างเงี้
เพราะว่าถ้าไม่ดึงก็น่าจะ อืม
คนที่ทุบกระจกรถแตกนี่ก็เป็นเธอด้วยนะใช่ไหม ค่ะเธอก็เจ็บมือเธอบอก
แสดงว่าตามมาหลายแยกไฟแดงนะ ใช่โมโหที่ทำไมอะป้ายทะเบียน
คือป้ายทะเบียนเขาผิดกฎหมายก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการเข้าไปอะเนาะ
เราก็เป็นคนอื่นอะเนาะเราก็แค่แจ้งเจ้าหน้าที่ก็พอนึกออกไหม
เรือตรีหนุ่มนะ ทำไมเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน คือ
ทหารเรือหนุ่มคนนี้เขาไม่ได้ให้ข้อมูลเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
เขาก็มาพบเจ้าหน้าที่นะแต่คุณพ่อเข้ามานี่
เดี๋ยวฟังคุณพ่อเขานะฮะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ย
มีข้อมูลว่าเป็นนายแพทย์ทหารเรือเหมือนกันนะ อ่า ค่ะ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับมาที่สอนอสารแดงนะ
หลังจากลูกชายมีคดีความต้องขึ้นโรงพักนะครับ
ชี้แจงกับสื่อมวลชนบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนถูกกระทำก่อนอ่า
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ให้รายละเอียด แต่ตามปกติแล้ว
ตามธรรมชาติของลูกชายไม่ได้มีลักษณะนิสัยเหมือนกับในคลิป
แต่ลูกชายจะเป็นคนมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเห็นใครทำอะไรไม่ถูกต้อง
จะไม่ยอมค่ะไม่รู้ว่าเรื่องป้ายทะเบียนไม่ถูกต้องหรือเปล่าเออ
สงสัย แล้วก็บอกว่าลูกชายได้รับประกาศนียบัตรจากพระชั้นผู้ใหญ่
เป็นคนธรรมธรรโม ซึ่งที่ผ่านมาอยู่ในโอวาทมาตลอด
ส่วนเรื่องของคดีความเบื้องต้นไม่อยากเอาเรื่องไม่อยากเรียกร้องค่าเสียหายอะไร
เพราะลูกชายเนี่ยรถกระจกแตก ถูกเปิดประตูไปจะทำร้ายด้วย นะ
แต่ลูกชายก็ ไม่ยอมนะ ก็อยากจะให้อภัยซึ่งกันและกัน
เชื่อว่าที่มีปัญหากันมันก็อาจจะเป็นเรื่องของอดีตชาติก็ได้
คดีความถ้าใครถูกใครผิดก็ต้องว่ากันไปอันนี้คุณพ่อบอกนะ
แต่ว่าที่สุดแล้วครับหลังจากเจรจากันไปเจรจากันมานะครับท่านผู้ชมครับ
จนถึงนู่นนะฮะทุ่มหนึ่งครับหญิงสาวเจ้าของรถแจ๊สนะฮะ
นางสาวสุนาวรีก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่าหลังจากเจรจากับคู่กรณีทหารเรือหนุ่มแล้ว
นะต่างฝ่ายต่างก็มีท่าทีอ่อนลงแล้วก็ได้ขอโทษกันและมีการตกลงยอมความซึ่งกันและกัน
ไม่มีฝ่ายไหนเอาเรื่องกันเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ทั้งคู่ได้รับผลกระทบ
เรื่องชื่อเสียงหน้าที่การงานอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นข้าราชการ
เธอเองก็มีธุรกิจส่วนตัวก็เกรงว่าลูกค้าจะมองภาพลักษณ์ไม่ดีอยู่เหมือนกัน
ตัวเธอเองก็ยอมรับว่าอารมณ์ร้อนมากเกินไปเพราะว่าเธอก็เครียดอยู่หลายเรื่อง
ฝ่ายตรงข้ามเองก็ไม่ได้เอาเรื่องชดใช้ค่าเสียหายเรื่องกระจกแตก
นะฮะส่วนตัวเธอก็ตำรวจแจ้งข้อหาเรื่องป้ายทะเบียนไม่ถูกต้องนะครับ
ก็ปรับไปสามร้อยบาทอันนี้ก็โดนข้อหาเดียว
ส่วนที่เหลือก็ตกลงเจรจากันเรียบร้อยยอมความกัน

นึกผิดอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเขาสำนึกผิดจริงไหมอะเหรอหนูไม่รู้หรอก
แต่จริงแล้วถ้าขอโทษแล้วหนูโหสิกรรมให้อยู่แล้ว
แล้วส่วนเขาก็อโหสิกรรมให้หนูที่หนูทำให้ก็ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอะไร
เพราะว่าหนูก็เจ็บตัวเขาก็เขาก็ได้รับความเสียหายเรื่องรถอะไรอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รู้จะ ยังไงเหมือนกันก็ให้มันจบนี้ก็ดีแล้วค่ะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นจริงนะ
พอมันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมันกระทบหมดเลยนะหน้าที่การงานอะไรแบบเนี้ย
ทีนี้ค่ะกองทัพเรือเขาก็ต้องออกมาชี้แจงค่ะ
พลเรือโทการดีอุบลเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือในฐานะโฆษกกองทัพเรือ
ก็บอกว่ากองทัพเรือไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ถ้าเป็นข้าราชการในกองทัพเรือจริงกองทัพเรือก็พร้อมที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่
เพราะว่าภาพที่ออกสู่สาธารณชนก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของกองทัพเรือ
ทีนี้พอตรวจสอบแล้วก็เป็นข้าราชการกองทัพเรือจริงด้วยนะคะ
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของหน่วยงานต้นสังกัด
สั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงแล้วด้วย
ถ้าผิดจริงก็ดำเนินการทางวินัยต่อไป
ส่วนเรื่องคดีความก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมาย
พอทั้งคู่เขาเจรจาตกลงกันได้ก็ไม่เป็นไร
เรื่องของคดีความแต่ทางวินัยเนี่ยก็ต้องเอาผิดกัน ครับ

ส่วนตัวรถแจ๊สคุณผู้หญิงถูกปรับไปสามร้อยบาท

เพราะว่าอันนี้คือเรื่องของเลขมงคลใช่ไหม

แต่บางทีเนี่ยเดี๋ยวเกิดขับรถผ่านถนนเส้นไหน
เขามีกล้องแล้วจับภาพความเร็วมาเนี่ย
แล้วเขาจะเห็นทะเบียนกันผิดคัน
ส่งเอกสารไปบ้านอื่นทะเบียนอื่น